คุณผู้ชมเคล็ดลับดีจากหมอไก่พพาธินี
ที่จะมาแนะนำคุณผู้ชมให้กินเจอย่างไร

เราไปฟังนะว่าหมอไก่มีเคล็ดลับยังไง

เทศกาลกินเจเนี่ยค่ะจะมีทั้งหมดเก้าวันนะคะ
วันที่หนึ่งจริงเลยเนี่ยก็คือวันที่หก
คือการกินเจเนี่ยมันจะต้องควบคู่กับในเรื่องของการถือศิลป์ไปด้วยนะคะ
อย่างน้อยเนี่ยก็คือถือศีลห้า
แล้วมันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยหลายอย่าง
เช่นบางคนเนี่ยก็จะมีความเคร่งมากก็คือจะมีการใส่ชุดขาวด้วย
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้กินเนื้อสัตว์
แต่ว่าเราก็ห้ามกินพวกผลิตภัณฑ์ที่มาจากเนื้อสัตว์
เช่นพวกน้ำผึ้ง ไข่นมอะไรพวกนี้นะคะ
เพราะว่าเขาถือว่าเป็นการเหมือนกับเบียดเบียนสัตว์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ในเรื่องของพวกผักบางชนิดที่มันมีกลิ่นฉุนมากๆเนี่ย
เขาก็เช่นพวกแบบกระเทียมหรือว่ากระเทียมโทนจีนอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็คือหลักเดียว แล้วก็จะมีกู่ช่ายนะคะแล้วก็จะมีผักชี แล้วก็พวกยาสูบ
ก็ขอแนะนำว่าให้มีการไหว้พระมีการสวดมนต์นิดนึงนะคะ
แล้วก็จริงเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่ได้ติดโควิดเนี่ย
อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปที่สารเจ้าอะค่ะ
ว่าที่สารเจ้าเนี่ยเขาจะมีการทำพิธี
ก็คือจะเป็นการขอพรจากเหมือนกับจากพระอะไรอย่างนี้ค่ะ
บางคนเนี่ยคือไม่สามารถที่จะกินเจได้ถึงขนาดเก้าวันจริง
เราอาจจะเหมือนกับมีความตั้งใจว่า

จริงไม่จำเป็นต้องครบทั้งเก้าวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิสงส์เนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของโอกาส

แก่พวกสัตว์พวกนั้นให้มีชีวิตรอดต่อไป
ก็คืออานิสงส์นั้นเนี่ยก็จะได้กับตัวเรา
หมายถึงว่าจะมีโอกาสดีเข้ามาในชีวิต

แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนหลายคนที่กินเจแล้ว
ต้องถือศีลด้วยนะทำความดีด้วยในช่วงนี้นะครับ